ชะนีคนนึงเดินเข้ามาแล้วทำหน้าอย่างเงี้ย

หา แมนเกินหรอ

บรรเลง

กูเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายเป็นครอบครัวมึงเหรอ

ตอนนั้นเคยเป็นผัวไอ้เฟิร์นปะเนี่ย
ที่สุดโดนมนุษย์ป้าขู่ฆ่า
ประตูลิฟต์เปิดปึ้งป้ายืนเท้าเอวเลยแบบ
เลิกยุ่งนะถ้าไม่เลิกนะ
ป้าไม่อยากจะบอกเลยนะว่าป้าเนี่ย

แป๊บนึงนะ แม่แป๊บนึง น้องนอน

เขาซับหน้าซับอะไรเราก็สามารถเหรอ แบบใช่ใช่ มาโชว์ผิวไง

ขอถามหน่อย เคม คนตาม หนึ่งจุดหก ล้านครับ

หนูติดตามพี่แจ๊คนะตลอด ทีวีพูลเหรอ?

ให้ให้ทำซูเป็นรายการทีวีพูไลฟ์สมัยก่อน

สวัสดีค่ะแจ๊กกะลีนค่ะ
แต่ตอนนี้ค่ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง

จะเป็น feel แบบว่าหันไปเหมือนคุยกันแต่ไม่รู้มองอะไรเนาะ

คือ หนูว่างงว่า แบบเขาหันไปไหนแล้วตัดรับด้วยนะ หันอะไรวะ

อะไรนะ อะสมมติเราเป็นกันสองคน ใช่

พบกับรายการทีวีพูไลฟ์แจ๊กกะลีนค่ะ

ค่ะ วันนี้อย่างนี้
แล้วก็จะรับไปเรื่อยแบบหันไปเรื่อยอย่างเงี้ยไปเรื่อยเลย งงมาก ประเทศไทย

ใช่แล้วล่ะค่ะวันนี้ก็จบรายการเราสองคนแล้วนะคะ

ดีนะดีนะ สวัสดีครับพี่ เออ เอาเธอ

ยังไม่ได้แดกเลยเออตอแหลจัง

ค่ะ คุณพี่ สวัสดีครับเชิญกลับได้เลยนะ สวัสดีค่ะ

ที่สุดของการเมาเมาแล้วอ้วก
อ้วกยังไงเสียตังค์ไปสองหมื่นห้าคะ

คือลอนดอนเนี่ยจะมีโซนของ Thai night

เต้นเต้นเต้นเต้นแล้ววันนั้นเหมือนแบบ

กินจินกินอะไรต่อมีอะไร

ท่าไม่ดีละกลับแล้วเหมือนแบบ

พันห้าสองหมื่นห้าค่ะอ่า

คือไป เที่ยวต่างประเทศนั่นแหละไปยุโรปฝรั่งเศสอ่า อ่า
ครอบครัวสองครอบครัวหนึ่งเหมือนลูกเขาขาหักหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง

ก็คือครอบครัวหนึ่ง เป็นป้ากับหลานสองคน

เป็น feel แบบว่าเพิ่งแต่งงานกัน พอไปถึงแม่น้ำแซน

หุยช่วงนี้หนาวจัง สุขภาพเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ขายประกัน ขายประกันที่กูตรงแม่น้ำแซนเลย

ถ้างวดหน้าถ้าสมมติประกันหมดหรืออะไรหนูจะทำกับคุณป้าแน่นอน

ก็ยังเล่นกันเล่นกันเด็กสนุกสนานเด็กสองคนเด็กผู้หญิงสองคน

วันที่สามมีโทรศัพท์ดังเข้ามาในห้อง

นี่บอกลงไปมีอะไรเหรอครับป้านินกำลังเก็บของอยู่
ลงมาปึ้งแล้ววางไปเลย
หนูก็ลงไป ประตูลิฟต์เปิดปึ้ง

งงเลยหนูก็แบบเฮียอะไรวะเนี่ย
เขาก็บอกว่าคำแรกพูดบอกว่า

มันดูไม่งามผู้ชายกับผู้หญิงเดินไปไหนด้วยกัน
หา จักรวาลกาแล็กซี่ข้างบนมองออกมา

กูเป็นกระเทยกูชอบผู้ชายแต่กูไม่ได้ชอบผู้หญิง
เลิกยุ่งนะถ้าไม่เลิกนะ
ป้าไม่อยากจะบอกเลยนะว่าป้าเนี่ย

ถ้าเรายังอยากมีอนาคตอยู่เลิก
คือไม่ได้ชอบชะนีจริงๆอะมัน

ลิลลี่ภัณฑิลาแฟนคุณจินชินวุฒิ
เออฉันก็รู้ความลับลิลลี่เยอะเหมือนกันนะ เดียวกัน ไม่ก็เกือบ

ลิลลี่ก็คือว่าสนิทกันเพราะว่าไปเล่นละครช่องวัน
อะไรเงี้ยแล้วอีนี่เป็นคนเดียวที่เข้ามาคุยกับเรา แล้วก็สนิทกัน
เพื่อนเก่าอย่างกูก็ไม่สำคัญละสิ
แล้วมีวันหนึ่งก็นั่งถ่ายโฆษณาตัวดังอะไรของเขาอะ

มึงมันเศร้ามากเลยนะอีน้องอะมันถ่ายโฆษณา มันก็ร้องไห้เออ
มันเห็นมึง up story กับใครก็ไม่รู้แล้วมึงก็ไม่มาหามัน
ขอโทษนะกูเป็น พ่อเป็น แม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตา ผัว ปะเนี่ย

ทุกคน คิดว่า ทุกคนคิด ว่าหนูอะอีกไก่เฟิร์นคบกันพวกแฟนคลับมันอะกูเริ่มงงแล้ว

ใช่นะ แล้วมีแบบว่าไปโดนแฟชั่นแฟชั่นหนูเอา
อ๋อฉันจำได้แล้ว แล้วหนูก็เดินอยู่ข้าง

ห่วงหนูเพิ่งจะดีกับมันเมื่อประมาณครึ่งปีที่แล้วเอง ลิลลี่อะเอาเหรออันนี้

พี่เฟิร์น คิดถึง อะ ยายเฟิร์นคือผู้ จัดการนะเออ

พวกกูคิดถึงมึงตั้งนานแล้ว โอ้ย

ดังใครดังแล้วหลังจากนั้นก็แบบน้ำตาซึมร้องห่มร้องไห้
หนักไหมเนี่ย หนักไหมครับช่วยช่วยถือ ไม่ หนักเท่าไหร่หนูก็ไหว อะไรนะครับหมายถึงตัวผมมันหนักใช่ไหมครับ
ชอบฟังลูกทุ่งไหมครับเนี่ย จริงปะเนี่ย สาวหมอล เฮ้ยดีนะครับขึ้นไปร้องได้นะครับ
เฮ้ย

เขาหัวเราะเหมือนจะขาดใจเหมือนกันนะ
มด้วยอะเออแล้วระแวกนี้มีคนมาทานด้วยเหรอคะ?

อ๋อใช่เลย

เจ้าของร้าน เจ้าของร้าน อีนอน แล้ว

คนที่แอลอะไรแบบเนี้ยไม่ได้ อีคนที่ได้คือคนที่นั่งเฉยๆ ใช่
หนูเป็นมาแล้วอันนี้เรื่องจริงนะล่าสุดไปบิ๊กบาร์มาโอ้โหกูเต้นโอ้โหเดาเดา
คือบิ๊กบาร์มันปีนโต๊ะได้ใช่ไหมแม่หนูก็ขึ้นไปโป๊ะโป๊ะ
กูรู้แล้วเวลากูไปปิกบาร์อีไหนมันชอบปีนโต๊ะ หนูค่ะปีนจนโดนถุยน้ำลายอะ
แล้วอีมีคนหนึ่งที่แบบ คือมันก็สวย
มันก็แบบนั่งนิ่งๆเป็นเก้งนั่งนิ่งๆ

ถ้าจะเต้นก็คำนึงว่ามึงได้แค่เต้น

และผู้ชายอยู่ตรงนี้ตรงแม่น่ะก็แบบ

หา

Feel แบบ อีดอก
ที่สุดรักทุกร้อนเพื่อนสนิท

คือไม่เชิงเพื่อนสนิทแต่เป็นพี่ที่ให้คำปรึกษา

ถ้าจะมีอะไรกับเราอะทำได้เลยนะแบบรักหลับได้เลยไม่ได้จะติดอะไร
ทำกูทำไม่เป็นอย่างเงี้ยหลับไปชั่วโมงครึ่ง
ก็ไม่แตะเฮียเท่านั้นเลย พยายามแบบกิ้งพยายามเอ้าว้าวมา come on baby.
เขาทำอะไรเราล่ะ ไม่ทำอะไรเลย เขาทำรายงานอยู่
นั่งปิ้นเฮียรู้แต่แปดแปดแปดแปดอยู่ในห้อง
สักพักบิวก็แบบอืมเริ่มอ้าวบิดขี้เกียจเริ่มกระตะคริวเริ่มแดกแล้วอืม
เขาก็เลยเดินมาแบบตื่นแล้วเหรอเอาหน้ามาแบบตื่นแล้วเหรอ
แบบ เฮ้ยมันแล้วยังไงมันใกล้แล้วเนี่ยมันใกล้แล้วเนี่ยใกล้แล้วเนี่ย
เขาก็เลยแบบ จุ๊บหนึ่งที

ไงอะ แล้วอีพี่มันมาแย่งเรา สนุกเลยอะ

ของกันและกันแล้ว Facebook มันลืม log out จาก อืม

โอรอมโต๊ะกันเขากินกัน happy มีความสุขสองรอบ
เสียใจมากไม่ได้เสียใจแฟนนะเสียใจแบบพี่คนนี้แบบ
ที่เราไว้ใจแล้วเราเล่าให้เขาฟังว่าแบบมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้
คือเหมือน คือรู้อยู่แก่ใจอะพี่แจ๊คเข้าใจป่ะ
เหมือนมองเราเป็นตัวตลกด้วย ใช่ใช่เหมือนเป็น feel นั้น
เราแต่เราก็แบบเราก็ไม่คุยกับพี่คนนั้นไปแต่ว่ากับแฟนเราก็

เรื่องราวชีวิตดีกว่าที่สุดในชีวิตนะคะทะเลาะกับแม่
ใช่พอเราเป็นลูกคนเดียวลูกชายคนเดียว
เขาก็คาดหวังว่าจะมีหลานดำเนินชีวิตหนึ่งหนึ่งสองสาม
ลูกคนเดียวเราบ้านคนจีนป่ะ?

ญาติสนิทมิตรสหายที่เป็นที่เป็นญาติเราเนี่ยชอบถามไถ่ว่า

มันเป็นแบบนี้มันก็เลือกไม่ได้
ถ้าเลือกได้ก็คงไม่อยากให้พ่อกับแม่เสียใจเหมือนกัน
ไม่เป็นไรในเมื่อเราเลือกของเรา

คลิปนั้นเนี่ยเป็นคลิปที่จริงแล้วอะ

แต่เราบอกพ่อกับแม่ว่าแบบเราเป็นแบบนี้เราแก้ไม่ได้อะเราก็ ทำตามสิ่งที่เขาต้องการคือเรียนจบ เข้าใจ
ได้เกียรตินิยมเข้าเออมหาลัยรัฐได้ทำทุกอย่างตามที่ลูกคนหนึ่งทำแล้วอะไรเงี้ย
เราขอชีวิตที่เราได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลยแบบพูดออกมาว่าเออจะเป็นอะไรก็เป็นแน่นอนแต่พอคัดปุ๊บ ไม่คุยกับกู
สักคนยกเว้นป้า คนเดียวที่เข้าใจกับอะพ่อเข้าใจพ่อเป็น feel แบบว่าเออ รอ

ใช่แต่หนูเข้าใจนะเพราะว่าจะบอกตลอดว่า
เราทำใจยี่สิบแปดปีซึ่งเขาทำใจไม่ได้ไม่ใช่เรื่องผิด
เป็นเรื่องปกติมากเพราะว่ามันแค่วันเดียวเอง
ไม่เป็นไรแต่ว่าเราก็แบบเหนียวจากบ้านเลย
เพราะว่า เหมือนประมาณสองวันหลังอะ หรอ
เหมือนแม่แบบกดดันมากๆแบบเหมือนเขาพูดแบบ

ความรักนี้จะตายไปกับแม่นะอย่าอย่าเป็นอย่างนี้
ต้องบอกคนอื่นลบคลิปทุกอย่างออกให้หมด

ปกติผู้ชายจะรับไม่ค่อยได้ จะรับไม่ค่อยได้มาก จะรับไม่ได้มากกว่า
แต่ฝั่งคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เขาจะรักนน
เขามีความสุขมากพี่แจ๊คกลายเป็นว่าแบบอินทนนท์เนี่ยลูกฉันอะไรอย่างเงี้ยแม่แบบเนี่ยอินทนนท์แม่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาก็แบบเหมือนเขามีความสุขมากขึ้น
เขามีคนรักในที่ลูกเขาเป็น มาก ขึ้นเขาเออใช่ครับเขา ภู เขา ภูมิใ จ
งานกับผู้ชายใครรุมมากกว่ากันคะ
อ๋อผู้ชายเท่านี้ค่ะศูนย์ค่ะ
ศูนย์เลยเหรอ งานกันเท่านี้เลยกองเลย
ฝากอะไรนะคะ อ๋อฝากนึกว่าฝากเชอรี่
แกงป่วนสืบข่าว เล่นเล่นเล่นเป็นนักข่าวในนั้นซึ่งจะอยู่ติดกับพิมดาวแล้วก็พี่ชินตลอด อ๋อรับบทเป็น
เป็นตัวหลัก เออ มีบทบาทมีเข้าทุกซีนมี breakdown มีเก้าอี้สมามเดินป่านั่งเหมือน
มีติดป้ายชื่อนนท์มีอะไร
เงี้ยพี่แจ๊ค มีคนกลางร่มมีคนอะไรอย่างเงี้ย เออ feel เราก็ไปว้า ขอ อนุญาตขออนุญาต
มันดูเวอร์ สวัสดีครับ กลับไปเลยใช่ป่ะครับ คำถามสุดท้ายด้วยแม่แจ๊ค คำถามสุดท้ายถามมาทุกเทป อะไรอะ
ถามแบบ format มาก เอออะ ของรายการไง
สึกไงบ้างไหมคะ จะได้ไม่เหมือนคนอื่น แป๊บนึงนะแม่เหมือน
ในคำเดิมว่าเจ็บ เจ็บ อ่าจริงชุดเหี้ยมากเลยอะชุด

ตอนแรกบอกว่าพี่แจ๊กกะลีนแบบหุยกลัวจะ

คนที่เป็นทุกพื้นที่นะพี่แจ็คถามหมดแล้วอะ
แล้วถามทุกคนบนโลกนี้มาแล้วอะขอบคุณ มากที่เชิญมานะครับแล้วก็ฝากติดตามทั้งเราเราทั้งสองคนว่าเรา จะไปออกอี่ อะ ใช

เหนื่อย เหนื่อยแล้ว งานเยอะแล้วเหรอ?

ขอบคุณมากนะครับ เอ้ารายการใครอะขอโทษครับขอโทษครับ ขอบคุณ ขอโทษครับพี่